เพราะว่ามีการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบ

จึงเป็นที่น่าจับตามองสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะในเรื่องของการเมืองนะครับ

จริงนักข่าวก็ไปดักรอสัมภาษณ์นายกตั้งแต่เช้า
วันนี้นายกมาในชุดเสื้อสีชมพู

รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรม
ก่อนที่จะมีการเข้าประชุมคอรมอลด้วย

นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้นำคณะผู้บริหารเข้าพบนายกรัฐมนตรี

ฝากหัวใจใส่ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกลดโลกร้อน
ซึ่งนายกก็ได้ลงภาพได้ลงสี
ภาพปลาโลมาสีฟ้าร่วมกับเด็ก
แล้วนายกก็บอกว่าอยากให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
แล้วก็ชมเชยว่าเป็นสิ่งที่ดี
ที่นำเสนอให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก

คุณผู้ชมและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะในวันนี้เนี่ย

คือกิจกรรมวันล้างมือโลก
วันนี้ สิบห้า ตุลาคมเป็นวันล้างมือโลกนะคะ
กิจกรรมมือที่สะอาดสำหรับทุกคน
ส่วนเรื่องของการฟื้นฟูน้ำท่วม
เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบิ๊กป๊อกของเรา
เผยว่าตอนนี้ได้ซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชน

จากที่เสียหายประมาณ สามหมื่นห้าพัน หลัง
ส่วนการสำรวจตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตร
ที่มีพื้นที่นาเสียหายประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไร่

เพื่อจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวละ ห้าพัน บาทแล้วนะครับ
โดยพยายามจะจ่ายเงินให้ได้ในเดือนตุลาคมนี้
ทั้งหมดทุกครัวเรือนทุกพื้นที่
พร้อมกันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

เตรียมรับมือกับสภาพอากาศแปรปรวน
โดยเฉพาะภัยหนาวที่คาดว่าจะยาวนาน
ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รวมถึงนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็มั่นใจค่ะ
ว่าสามารถที่จะชี้แจงเรื่องนี้ต่อสภาได้
ไม่ได้กังวลด้วยเรื่องของเสียงปริ่มน้ำ
เพราะว่ามั่นใจในความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาล
ที่จะสนับสนุนให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ส่วนร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล

บอกว่าจะต้องพูดคุยขอเสียงสนับสนุน
พักร่วมรัฐบาลที่เป็นพักเล็กหรือไม่
ก็บอกว่าไม่ได้ดูพักเล็กแล้ว
ท่านตอบสั้นแบบนี้นะคะ